คุณผู้ชมไปดูชาวบ้านเขาเดือดร้อนที่นางรองบุรีรำ
เนี่ยคาราโอเกะเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
พอไปแจ้งทีก็เบาไปสองสามวันที

เรื่องเสียงเนี่ยแต่ละคนดังค่อยไม่เท่ากัน
คุณผู้ชมลองฟังสิว่าดังไหม

ดังเข้าไปจนถึงในบ้านนะครับ
ตอนนี้เวลาประมาณหกทุ่ม

เสียงดังตลอดเลยนะครับขณะนี้นะครับ
ขณะนี้เวลาตีสี่ห้าสิบแปดนาทีนะครับ
เสียงดังมาตั้งแต่สี่ทุ่ม
คิตตี้คาเฟ่นมโตถ้าผมอ่านไม่ผิดนะป้ายข้างบน

คุณผู้ชมว่าดังไหมถ้าคุณผู้ชมบ้านอยู่ตรงนั้น
นี่คือคลิปที่ถ่ายโดยดาบตำรวจเจริญปานพรมมา
อดีตตำรวจฮะถ้าเป็นอดีตตำรวจได้รับความเดือดร้อน
เขาบอกคาราโอเกะนี้มาเปิดมาห้าปีแล้ว
ไปร้องเรียนก็หลายครั้งพอไปร้องเรียน
มีคนมาตรวจสอบก็สองสามวันเบาลงนะครับ
มีทั้งเสียงเพลงเสียงทะเลาะวิวาส

ส่วนอีกคนนึงนะครับบ้านอยู่ใกล้กับร้านคาราโอเกะนี่แหละนะครับ
ได้รับความเดือดร้อนบอกที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียง
โอ้โหจะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ปีนะห้าปีกว่าที่ผมต้องทรมานจนภรรยา
ต้องเข้าโรงพยาบาลหลายรอบเพราะว่าเกิดความเครียดนอนไม่หลับกลางคืน

จนจนผมต้องครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ผมทำหนังสือไปก็คือว่า
ทำไปชุดใหญ่เลยทุกคนอยากให้ปิดอยากให้ย้ายออกไปหมด
คือคำว่าปิดก็ปิดตรงนี้แล้วย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้

บางทีตีสามตีสี่ท่านก็นั่งยาวถึงหกโมงคุยกัน
คือคนไม่ได้นอนเลยไม่ได้พักผ่อน
คืออยู่ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เดือดร้อนมาก
คือต้องย้ายย้ายบ้านอย่างเดียวคือไม่มีใครช่วยเหลือเราช่วยเหลืออะไรได้เลย
มันไม่ใช่ว่าดังธรรมดาต้องมาอยู่จริงถึงจะรู้ว่า มันเดือดร้อนขนาดไหน
เขาก็ลงมาตรวจเฉยแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะยังยังเป็นเหมือนเดิมซ้ำๆทุกคืน
นายจักริดร่วมกูลท่านเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่น

ต่อมาร้านเนี่ยแจ้งเลิกกิจการ
แต่ว่าเปิดขายอาหารเครื่องดื่มแทน

เกี่ยวกับการส่งเสียงดังมาหลายครั้ง
ล่าสุดนู่นไปร้องถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนู่น

ทางอำเภอกับตำรวจสพนางรองก็ไปตรวจสอบร้านนี้
แจ้งผู้ประกอบการคุณอย่าก่อความเดือดร้อนรำคาญอีกนะนะครับ
และเมื่อมีการร้องเรียนเข้าไปอีกเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบอีก
ตรวจอย่างจริงจังหากฝ่าฝืนเดี๋ยวจะปิดกิจการเลย
ผู้สื่อข่าวก็อยากจะฟังเจ้าของร้านบ้าง
โทรไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านชี้แจงบอกว่า
โอ้ที่ร้านไม่ได้เปิดคาราโอเกะตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
ปัจจุบันเป็นร้านขายอาหารเนี่ยดูสิขายอาหารไม่ได้เปิดเพลงเสียงดัง
แต่ยอมรับว่ายอมรับว่าอะไรครับ
เขาบอกอาจจะมีลูกค้าเนี่ยออกจากจากสถานบันเทิงมา
แล้วมากินกินกับข้าวกันต่อแล้วก็อาจจะส่งเสียงดังบ้างฮะ
เดี๋ยวยังไงจะปรับปรุงไม่ให้กระทบคนอื่นครับเขาว่า